ไปกันเลยนะคะนี่คือภาพบรรยากาศที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะ ที่พี่ๆเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆเขาพากันลงเรือท้องแบนออกทำการนำถุงยางชีพน้ำดื่มสะอาดแล้วก็ของใช้จำเป็นอย่างข้าวกล่องนะคะไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านผู้ประสบภัยตามบ้านเรือน ครับ
พร้อมกับเข้าช่วยเหลืออพยพประชาชนบางพื้นที่ไปยังศาลาการประเรียนวัดหอไตรปฏิการามเป็นการชั่วคราวด้วย
หลังจากที่ทางการไฟฟ้าเนี่ยเขาทำการตัดไฟในพื้นที่นะคะ แล้วก็หลาย ๆ พื้นที่ในอำเภออีก สิบ ชุมชนได้อะ
คือตอนนี้น้ำเนี่ยค่อนข้างสูงมากอย่างที่บอกต้องมีการอบพยพชาวบ้านออกไปด้วยเพราะว่าตัดไฟไปเรียบร้อยแล้วนะ
โดยปีนี้นะคะชาวบ้านบอกว่าโอ้โหถือว่าเป็นปีที่น้ำเนี่ยมาเร็วแล้วก็ขึ้นสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาอีกนะ ทำให้หลายๆครอบครัวเนี่ยตั้งตัวไม่ทันคือ น้ำมันมาเร็วมากอะค่ะ อืม อืม
ก็เลยไม่สามารถเก็บข้าวของขึ้นที่สูงได้ทัน ทำให้น้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าหนักมากในรอบสิบปีนะ ซึ่งตอนนี้ระดับน้ำนะคะยังคงทรงตัวอยู่แต่ก็ยังคงมีฝนตกลงมาอยู่บ้างเช่นเดียวกันเนาะ อืม ครับอา ค่ะ
แต่ว่านอกจากทางเจ้าหน้าที่ที่เขาช่วยเหลือเนี่ยจะลงเรือออกช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วนะคะเขาก็ยังมีการจัดเวรยามออกตรวจสอบตามชุมชนที่ถูกน้ำท่วมด้วยนะคุณเห็นไหมคอยประเมินสถานการณ์น้ำกันอย่างใกล้ชิดเลยและก็เพื่อให้การเข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพอีกหนึ่งเรื่องราวดีดีที่เราได้เห็น
ไม่ว่าจะเป็นฝนตกน้ำท่วมหรืออะไรแบบนี้คุณผู้ชมค่ะเราได้เห็นน้ำใจของคนไทยที่หยิบยื่นส่งต่อให้กันและกันคือน้ำใจของคนไทยเนี่ยมันท่วมนะมันท่วมใจมากกว่าปริมาณน้ำที่มันท่วมอยู่ในตอนนี้อีกต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากคุณดูสิเห็นไหมคุณยายแค่นี้เขาก็มีรอยยิ้มแล้วยังไงเรา
ตลอดข่าวเองก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมในทุกๆจังหวัดตอนนี้ด้วย